มีแม่ลูกคู่นึงค่ะอ้างตัวว่าเป็นหมอดู

แต่ไม่ได้เก็บเงินแค่แบบเออค่าครูค่าดูดวง

เสียหายกันทีโอ้โหหลายล้านบาทนะ

อันนี้ถือเป็นความผิดลักษณะช่อโกงเลยนะคะ

เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ลูกสาวคือนางสาวสุกัญญาอายุ๑๙

แสดงหมายจับเลยของศาลจังหวัดร้อยเอ็ด

โดยอาศัยความอ่อนแอแห่งจิตของผู้ถูกหลอกลวงนี่ข้อหานะคะ
คือเมื่อกลางปีที่แล้วอะค่ะนางสายสมรเขาตั้งตนเป็นแม่หมอ
เช่าห้องแถวเปิดเป็นร้านดูดวงดูดวงจากการเปิดไพ่นะคะ
ร้านนี้อยู่ในตลาดจังหวัดร้อยเอ็ด ครับ
มีผู้หญิงเขาก็ไปเดินซื้อของอยู่ในตลาด แล้วแวะดูดวง อ่า
นางสายสมรที่อ้างว่าเป็นแม่หมอเนี่ยนะทักเลยว่าเออคุณดวงตกนะ
เป็นทุกข์ มีเคราะห์หนักเพิ่งเสียของรักไป
ตรงไหม อ๋อเหรอ แล้วมันดันตรงไง มันดันตรง
ผู้เสียหายเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปอ๋อบังเอิญตรงพอดี
ผู้เสียหายเขาเลยเชื่อครับทีนี้แหละแม่หมอแนะเลย
ต้องสะดอกเคราะห์ ต้องเอาเงินสดมาให้ แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อของมาทำพิธีสะดอกเคราะห์ให้
ตัวผู้เสียหายไม่ต้องร่วมพิธีนะเอาแค่เงินสดมาอ๋อเหรอ
เดี๋ยวจัดการให้หมดนี่เดี๋ยวพอทำพิธีเสร็จ
ถ่ายรูปส่งไปให้ดูครับหลังจากนั้นนะคะแม่หมอสายสมรเนี่ย
ก็โทรศัพท์ไปคุยกับผู้เสียหายอีกหลายรอบอ้างว่าดวงไม่ดีอีกนะ
เดี๋ยวจะเสียของรักอีกนะคนในบ้านจะเกิดอุบัติเหตุหนัก
ต้องทำพิธีเสริมดวงชะตา ต้องแบบสะดอกเคราะห์
ตอนนั้นผู้เสียหายก็เป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วด้วยเพราะเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไป ครับ
หมอดูทักแบบนี้เรื่อยทักเรื่อยเขาก็เชื่อ หลงเชื่อนะคะ
ช่วงแบบสี่ถึงหกเดือนในปีที่แล้วอะอืมแม่หมอสายสมรเนี่ย
หลอกเอาเงินไปเป็นเงินสดนะโอนเงินไปเนี่ย
เจ็ดล้านสองแสนบาทโอนไปในบัญชีลูกสาวของแม่หมอสายสม
โอ้โหเจ็ดล้านสองค่ะ เมื่อสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่สืบรู้มาว่าตัวแม่หมอเนี่ยหนีไปอยู่ในพื้นที่ตำบลยางนอน
อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็เจอตัวจริง ครับ
ก็เลยจับตัวส่งตำรวจสพปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด
ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะสองแม่ลูกคู่นี้รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
นางสายสมรบอกว่าเอาเงินที่ผู้เสียหายโอนไปให้เนี่ย
ไปเล่นการพนัน ไปซื้อหวยออนไลน์ ไปซื้อรถกระบะคันหนึ่ง
ซื้อรถจักรยานยนต์อีกคันนึง อ่า

ใช้เงินหมดแล้วเจ็ดล้านสองอะเกลี้ยงเลย
ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งคู่ฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ด
ผู้เสียหายไม่ได้มาดูตัวนะคะ ครับ
ผู้เสียหายเขายังอยู่ระหว่างการรักษาโรคซึมเศร้าอยู่ค่ะ
เสียคุณแม่แล้วก็มาถูกหลอกเสียเงินเจ็ดล้านกว่าบาท

คือพวกนี้ก็อาศัยจังหวะที่ไปเจอเขาแล้วก็เขาเป็นช่วงจิตตก
แล้วก็มีซึมเศร้าอยู่ด้วย
พอตรงพอดีเขาก็เลยเชื่อเลยทีนี้
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านของผู้เสียหายนะคะ
เขาก็บอกว่าปกติแล้วทางผู้เสียหายเขามีครอบครัวที่เป็นครอบครัวอบอุ่นมาก
ชอบไปทำบุญอัธยาศัยดีกับเพื่อนบ้านเป็นคนน่ารักจิตใจดีเป็นข้าราชการ
ผู้เสียหายเนี่ยพอสูญเสียคุณแม่ไปก็เลยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
แต่ก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้นะ เนี่ยสุดท้ายก็ต้องมาซึมเศร้าหนักกว่าเดิม
เพราะว่าสูญเสียเงินเจ็ดล้านกว่าบาทแน่ส่วนแม่ค้าในตลาดอำเภอปฐุมรัฐนะคะ
คนที่เขารู้เรื่องนี้เขาก็บอกว่าโอ้โหสงสัยมานานแล้ว
หมอดูคนนี้แม่หมอคนนี้ แต่แปลกใจมากทำไมเก่งถึงขั้นหลอกเงินได้เจ็ดล้านกว่าบาทเนี่ย
ดีใจมากที่จับได้แล้วก็รู้สึกเห็นใจจริงเห็นใจผู้เสียหายมากนะคะ
ที่ต้องมาเสียเงินกับแบบคนที่มาหลอกลวงแบบนี้ค่ะ
ก็จังหวะผู้เสียหายคนนี้ก็เธอก็อยู่ในช่วงที่จิตตกพอดีด้วยใช่ไหม จริงค่ะ
พวกนี้ถ้าไปเจอคนที่เขาจิตแข็งแล้วก็ทักมาไม่ตรงคนก็ไม่เชื่อก็เดินไป
แต่สิบคนเจอแบบนี้สักคนสองคน
มันก็เลยหลอกแล้วหลอกอีกหลอกซ้ำหลอกซ่า